ไปดูเรื่องของการฝึกเต้นบ้าง

เขาเต้นคู่กันน่ารักกันขนาดไหน
แล้วระหว่างแม่กับลูกใครจะชนะ

Oh my God.

คุณชิสาอันนี้คือเขาฝึกเต้นเหรอ?

เริ่มต้นทีละสเต็ปแม่กำลังจะสอนลูก
ดูไปดูมามันเหมือนฝึกมวยมากกว่านะ

ไม่ต้องเต้นแล้วผมว่าไปเป็นนักมวยดีกว่า
โอ้แม่น ค่ะ ศอกแหลมมาก ใช่
คือน้องเองก็คงเจ็บใช่ไหม
เพราะว่าร้องไห้เห็นไหมเบะมาแล้วเนี่ยเบะมาแล้ว
มันจะมีอาการช็อต อ๋อจี๊ด
ไอ้ตรงศอกเนี่ยมัน เขาเรียกว่า ไม่รู้เขาเรียกว่า ช็อตหรือจี๊ดเอออย่าจี๊ดมัน มีอะไรมี

คุณเคยสอดกระแทกประตูไหม

ใช่อาการช็อตอาการช็อต

แม้แต่อยู่ในบ้านแบบนี้แหละ